คุณผู้ชมจำคุณน้ำระพีพัฒน์ได้ไหม?
อดีตอดีตพระเอกชื่อดัง ที่ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวล่าสุดบ่อน้ำตาแตกนะคะไม่ได้เข้าฉาก ใช่ฮะ
ฉากใดในละครทั้งสิ้นเป็นฉากละครในชีวิตจริง
เพราะควายที่เขาเลี้ยงมากับมือเนี่ยนะผสมพันธ์กับมือเนี่ยเขาต้องขายให้กับอีกคนหนึ่ง
บ่อน้ำตาแตกเพราะความผูกพันนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยนะคะ

เพลิน เขาโอนมาจำมาหัวน้ำตาแตกเลยเชื่อผมไหม
ผมโอ้โห
พอเห็นเจ้าเพลินแล้ว ผมบีดเพราะความรัก
เพราะความรักนะครับเพราะว่าแม่ควายตัวนี้ผม ผมรักมาก
ผมไม่ไม่ได้คิดว่าตัวนี้ผมจะขายนะผมตั้งราคาไว้ว่าไม่ขายนะ
ผมตั้งไว้สองล้านแต่สัจจะก็คือสัจจะ ผมไม่ใช่โจรนะสัจจะ
ผมตั้งไว้สองล้านบอกให้ทุกคนสู้นะ เมื่อเขาสู้ก็โอเคก็ต้องแบ่ง
ตั้งราคาเจ้าเพลินเนี่ยเพลินเนี่ยเป็นควายเพศผู้อายุสักประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน
ตั้งเพื่อไม่ขายสองล้านพี่คิดว่าใครจะซื้อ
คุณน้ำบอกว่าตั้งเพื่อไม่ขายแต่ไม่คิดว่าจะมีคนมาขอซื้อจริง
พอพูดไปแล้วลั่นวาจาไปแล้วสัจจะไม่มีในหมู่โจรผมไม่ใช่โจร
ผมรักษาสัจจะผมเป็นผู้ชายผมเป็นลูกผู้ชายต้องรักษาสัจจะต้องขาย
แล้วอารมณ์ไหนไปตั้งราคาขายควายตัวเองที่เรารัก
นี่ไง ยังไม่มีใครรู้แต่ ว่าคือลั่นวาจาไปแล้วนะคะ แต่ก็ แต่ก็ต้องทำนะคะ ยังไม่มีใครรู้ เหรอ ก็ต้องทำ
ถึงกับบ่อน้ำตาแตกแบบนี้ค่ะเพราะรักแล้วก็ผูกพันมาก
โดยเฉพาะแม่ควายเนี่ย คือเป็นแม่ควายพันธุ์ดีเพราะเจ้า เพลิน คลอดออกมา เนี่ยก็เป็นควายที่รูปทรงรูปลักษณ์ลักษณะดี ให้ทุกคน สู้ๆนะ เมื่อ เขาสู้โอเคต้องแบบอ่า
คนซื้อเขาก็อยากได้พอเห็นปุ๊บเขาอยากได้นะคะคุณน้ำบอกว่าควายตัวนี้เขาตั้งใจผสมพันธุ์เองกับมือเลยนะคะ
เพื่อให้ได้ควายที่มีลักษณะดีสมบูรณ์สวยงาม
มันเกิดมาเมื่อต้นปีถือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่
ต้นปีสำหรับเขาเพราะเจ้าเพลินเนี่ยมันเป็นควายที่ลักษณะดี
ตรงตามที่ตั้งใจทุกประการ แล้วเลี้ยงดูมารักเหมือนลูก
ใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็จะรู้ดีว่าผูกพันมากนะคะ
เราเลี้ยงเขานะคะส่วนราคาที่ตั้งสองล้านเอาไว้

ไม่คิดว่าจะมีใครยอมควักเงินสองล้านเพื่อจ่าย
แต่ปรากฏว่ามีคนใจดีประสงค์จะรับเจ้าเพลินไปดูแลต่อ
เขาก็เลยต้องยอมยอมทำตามที่พูด
เพื่อรักษาสัจจาแต่ก็เสียดายเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นแล้วคุณน้ำฝากไป

เพราะว่าคุณหมอโต้งปียวัตรเป็นคนดังในวงการเล่นควายค่ะ

มารับเจ้าเพลินไปดูแลต่อเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นเจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โต้งบอกว่าเขาเองก็ไม่เคยซื้อควายในราคาแพงเท่านี้มาก่อน
แต่ที่ตัดสินใจซื้อเพราะเจ้าเพลินเนี่ย
เป็นควายรูปร่างดีเข้าองค์ประกอบของพ่อควายพันธุ์ดี
ก็เลยเขาเองก็เปิดศูนย์ผลิตน้ำเชื้อพ่อพันธุ์อยู่แล้ว
พอเห็นลักษณะเจ้าเพลินก็เลยอยากได้นะคะ
ถือว่าก็มีประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย
ซึ่งช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
นี่จังหวะที่หมอโต้งมารับเจ้าเพลินไป
คุณน้ำเนี่ยร้องไห้แล้วร้องไห้อีกนะคะ
คือฝากหมอโต้งคุณน้ำบอกว่าดูแลลูกชายผมให้ดีด้วยนะครับ
ชาวเน็ตพอเห็นบรรยากาศไหมบางคนนี่เขาเข้าใจคุณน้ำนะ